นักแต่งเพลงดาวรุ่งชื่อดังคนนี้นะคะ
ล่าสุดนะคะถือเลิกงามยามดีค่ะ
ลงเสาเอกเสาโทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านของน้องของครูบิ๊ก
ซึ่งภายในงานก็มีหลวงพ่อแล้วก็ญาติพี่น้องมาร่วม
ทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลกันมากมาย

ที่ไว้ใจให้ทำผลงานเพลงดีออกมาแบบนี้
และขอบคุณตัวเองที่ไม่ย่อท้อด้วยค่ะ
และที่สำคัญค่ะระหว่างทำพิธีมันก็มีเรื่องเล่าแบบนี้ค่ะ
คือหลวงพ่อที่มาทำพิธีเนี่ยค่ะบอกว่าเอ๊ะแกเห็นมีเหมือนมีคนแก่นะคะ
ใส่ชุดขาวมายืนยิ้มให้แล้วก็เดินดูภายในงานด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคะเช่นเดียวกับที่เห็นหน้าจอตอนนี้
หลังจากทำพิธีเสร็จปุ๊บนะคะน้องบิ๊กก็จุดทูปขอโชคขอลาบค่ะ
ส่งตรงมาที่แฟนๆบันเทิงไทยรัฐแบบนี้เลยค่ะเลขที่ได้ก็คือค่ะ
ด ห้า หก นี่ วันนี้เลขห้ากับเลขหกมาเยอะมากนะคุณผู้ชมนะ